เอาไปดูเรื่องของการโปรยทานกันหน่อยนะครับ
เขามีเทคนิคการโปรยทานในงานศพอีกหนึ่งรูปแบบนะฮะ
ธรรมดาแล้วเราจะโปรยเหรียญโปรยทานแบบนี้นะครับ
แต่ว่างานศพงานนี้โปรยอะไรไปดูกันหน่อยฮะ
นี่นะครับก็เป็นช่วงของบรรยากาศการโปรยทาน
ธรรมดาธรรมดาแล้วจะเป็นการโปรยเงินคุณโปรยเหรียญใช่ไหม
แต่คราวนี้ชาวบ้านกว่า เจ็ดร้อย คนกำลังแย่งกันเก็บนะครับ
ภายในงานศพของคุณยายหอมพวงประยงที่เมน
วัดชูประศาสนบราม ตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เพราะว่าการโปรยทานที่นี่คือนอกจากจะมีเงินแล้ว
เงินก็ยังมีอยู่นะยังมีห่อผ้าขาวม้ามีผ้าไหมมีสลากชิงรางวัล
ซึ่งรางวัลใหญ่ก็คือพัดลม และที่แปลกไปกว่านั้นก็คือการโปรย
ที่คุณป้าคุณยายได้ถืออยู่นั่นก็คือลูกมะนาวและลูกมะกรูดด้วย
คนก็งงเอ๊ะทำไมโปรยลูกมะนาวโปรยลูกมะกรูดนะครับ
หลานสาวของคุณยายคือนางสาวรำไพรำพินีนิน บอกว่าสาเหตุที่ใช้ลูกมะกรูดมะนาวโปรยทานเนี่ย
เพราะอยากให้คนที่มาร่วมงานหอมสดชื่นเหมือนชื่อของคุณยายหอม
ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตนะครับ
และก็สามารถยังนำมะนาวมะกรูดไปแลกเป็นเงินได้ที่ตัวเองด้วยได้ที่หลานสาวนี้ด้วยนะฮะ
ในราคาลูกละ ยี่สิบ บาทนะครับ
บางท่านถ้าไม่แลกก็เอาไปทำต้มยำ
ใช่ ก็มี ประโยชน์เพราะ ว่าลูกละบาทสองบาทเลยนะ อืม นะฮะไปทำกับข้าว

ด้านของนางกรธิดาบุญสุขราชการครูบำนานบอกว่า
การใช้มะกรูดมะนาวโปรยทานเนี่ยนะคะ
คำตอบตรงก็คือเรื่องของความหอม
เจ้าภาพต้องการให้หอมฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ
เสมือนการโยนทานด้วยลูกมะพร้าวเมื่อสมัยโบราณให้คุณ
จุดประสงค์อย่างแรกก็คือทาน
เมื่อเก็บได้แล้วก็ไปแลกเป็นสตางค์จากทางเจ้าภาพได้เลยนะครับ
หลานก็ได้จ่ายเป็นเงินเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ให้ผู้เสียชีวิตต่อไปด้วยนะครับ
นี่ก็เป็นภาพมุมสูงบรรยากาศอย่างที่เห็นนะครับ
ค่ะ ก็รับนี่ต้องรับให้ดีนะ โปรย ทานครั้งนี้นะคะ ใช่ครับ

แต่ว่าก็ดีที่เอาไปแลกได้
หรือว่าใครนี่เอากลับไปทำอาหารที่บ้านได้ด้วยค่ะ